มาดูเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ชาวปลาจีนบุรีน่าเห็นใจจริง
คบกับแฟนทหารนะครับ
เธอเชื่อว่าเป็นทหารเพราะเขาบอกว่าเป็นทหาร
คบมาสักจะครึ่งปีได้คุณผู้ชมครับ
ฝ่ายชายขอเธอแต่งงานนะฮะ
แล้วก็จัดแจงทุกอย่างเพื่อจะนำมาสู่งานวันนี้
เช้ามาจะทำพิธีสงฆ์อยู่แล้วผู้ชายหายครับ
แต่งงานใช่ไหมคะ มีแต่เจ้าสาว รูปแต่งงานทำยังไงล่ะเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว พ่อแม่แขกเรือพระก็มาแล้ว ค่ะ
ก็จัดแบบม่ายขันหมากแบบนี้แล้วผมเป็นผู้ชายผมยังขนลุก
ต้องเข้มแข็งขนาดไหนคะเนี่ยใช่ฮะ
นี่เป็นบรรยากาศของงานมงคลสมรสครับคุณผู้ชมครับ
ถูกจัดแต่งอย่างสวยงามนะฮะ
ดอกไม้จัดในโทนสีชมพูขาวครับ
คือมันเป็นความฝันของผู้หญิงนั่นแหละนะ
แต่งานนี้ไม่มีเจ้าบ่าวครับคุณผู้ชมครับ
เหลือเพียงเจ้าสาวที่ต้องฝืนยิ้มรับแขกอยู่แบบนี้
คุณน้ำทิพย์เจ้าสาวอายุสี่สิบปีเล่าบอกว่าเธอคบหากับจ่าสิบเอก
เอกเขาชื่อเอกนะหรือจ่าเอกนั่นแหละ
ห้าเดือนได้แล้วตลอดเวลาที่คบหากันผู้ชายนิสัยดีมาที่บ้าน
พอคบกันได้ระยะหนึ่งจ่าเอกขอเธอแต่งงาน
คือคุณผู้ชมฮะ คือน้ำทิพย์เนี่ยเธอเคยแต่งงานมาแล้ว
แต่แต่งงานมาแล้วเจอแบบนี้ก็ไม่โอเค
เธอบอกว่าอย่างนั้นจัดเล็กนะพี่นะจัดเล็กฝ่ายชายไม่ยอมครับ
ผมไม่ได้ผมเป็นทหารแล้วผมเนี่ยเป็นบอดี้การ์ดของนักการเมืองท้องถิ่น
มันต้องจัดใหญ่หน่อยให้สมเกียรติผมหน่อย
จ่าเอกมาสู่ขอเธอกับครอบครัวครับแต่ไม่ได้มีผู้ใหญ่มาด้วยบอกแม่ป่วยนะ
แล้วพ่อกับแม่ของเธอก็เรียกสินสอดสองแสนบาททองสามบาท
ฝ่ายชายรับคำอย่างดีเลยนะครับ
เตรียมงานทั้งหมดฝ่ายชายเป็นคนจัดการชุดเจ้าบ่าวชุดเจ้าสาวโต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะนะครับ
แล้วก็เครื่องดื่มเครื่องเสียงเครื่องไฟ
คือจัดการแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจ่ายตังค์นะ
คือจัดงานพวกนี้มูลค่าเนี่ยรวมแล้วประมาณสามแสนบาท
แต่พอมาถึงวันงานหนึ่งพฤษภาคมตีสองจ่าเอกเนี่ย
ออกจากบ้านงานบอกว่าเดี๋ยวขอไปนอนกับแม่กับญาตินะเนี่ยมา
จะจะมางานนี่แหละนอนอยู่รีสอร์ทใกล้ๆเธอก็ไม่เอะใจอะไรใช่ไหม
เธอยังให้เงินไปอีกสองหมื่นบอกไปใช้จ่ายระหว่างงานนะครับ
กระทั่งตอนเช้าใกล้จะเริ่มงานสงฆ์อยู่แล้ว
พิธีสงฆ์อยู่แล้วคุณผู้ชมคุณวราพรโทรไปตามเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวปลายสายบอกโอ้โหเธอเรามีปากเสียงกับแม่
มีปากเสียงกับแม่เรื่องเงินสินสอดแต่ไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวจะรีบไปเข้าพิธีให้ทันเข้าพิธีทันอะไรเลย
จากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยครับคุณผู้ชม
นาทีนั้นเธอเชื่อเลยจี๊ดขึ้นมาเลยหนีแล้วแน่
แต่เมื่อทุกอย่างมันเตรียมเอาไว้แล้วเนี่ยโอ้โหต้องเข้มแข็งแค่ไหน
อย่างที่คุณวราพรบอก เดินรับแขกแบบนี้เดินคนเดียวนะงาน
คนเดียวอะในงานแต่งงานอะ เจ็บด้วยแล้วขอโทษผมเชื่อว่าอายด้วย
คือแล้วทุกคนที่มาก็มาพร้อมกับคำถามใช่ไหมคะ
นี่ถ้าผมไปเป็นแขกนะผมก็ผมก็ยอมรับว่าผมก็ทำหน้าไม่ถูก
ไม่รู้จะอวยพรว่ายังไงอะ ค่ะ น่าเห็นใจจริง
พ่อกับญาติเนี่ยร่วมกันแห่ขันหมากเลยนะเพื่อเรียกขวัญและให้กำลังใจลูกสาวครับ
รวมทั้งเพื่อให้งานดำเนินต่อไปได้เหตุการณ์นี้ผ่านมา สามสี่ วัน
ฝ่ายชายไม่อธิบายอะไรใดทั้งสิ้น
จึงเอาหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.นาดีต้องการให้ฝ่ายชายมารับผิดชอบค่าจัดงานทั้งหมดฮะ
คุณผู้ชมถามมาบอกว่าจ่าสิบเอกทิพย์หรือเปล่า

จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นทหารครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้เป็นทหารแล้วมีสถานะสมรสแล้ว

ครับตำรวจออกหมายเรียกเดี๋ยวจะเรียกมาไกล่เกลี่ยแล้วก็มาชี้แจงหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ที่ผ่านมานี่มันไม่ใช่เรื่องจริงหรือยังไงคะ
คือวันนี้ทั้งวันนะคะทั้งญาติทั้งผู้สื่อข่าวเพราะเป็น ข่าวแล้วก็พยายามจะติดต่อเจ้าบ่าวรายนี้นะคะ ครับ
จนกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมคะติดต่อได้แล้ว
ติดต่อได้แล้วนะคะโดยญาติของเจ้าสาวเนี่ยเป็นคนโทรติดนะคะ
ก็คุยกันทางโทรศัพท์ ห้า นาที เจ้าบ่าวเนี่ยก็ต้องตอบคำถามนี้แหละค่ะว่าทำไมไม่มานะคะ
สาเหตุเขาให้เหตุผลบอกว่าที่หนีงานแต่งเพราะขาดเงินอยู่บางส่วนก็เลยไม่กล้ามางานแต่งงาน
ก็ญาติเจ้าสาวเขาก็บอกว่าก็วันแต่งงานก็พูดคุยกันแล้วว่าเรื่องสินสอดคุยกันทีหลังขอให้เข้าพิธีให้เสร็จก่อนแล้วทำไมเลือกหนีล่ะนะคะ
เจ้าบ่าวให้เหตุผลบอกว่าเงินไม่พอไม่กล้าสู้หน้าเลยหนีไปตั้งหลักที่บ้านวังน้ำเขียวแล้วประสานนายกอบตเข้ามาเจรจาวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
เจ้าบ่าวเนี่ยนะคะยืนยันบอกว่ายังรักเจ้าสาวเสมอ ขณะที่ทางเจ้าสาวค่ะ วันนี้เอาแชทที่พูดคุยกันระหว่างที่กำลังจะมีพิธีสงฆ์จับใจความได้ว่าเขาทะเลาะกับแม่เงินไม่พอ ให้ดำเนินการไปก่อนแล้วจะมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง เจ้าสาวก็เอาแชทอันนี้ให้ดู
นอกจากนี้ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับคนที่เจ้าบ่าวอ้างถึงนะคะว่าเป็นนักการเมืองในพื้นที่ที่ทำงานเป็นบอดี้การ์ดนะคะบอกว่า จ่าเอกรายนี้เคยทำงานให้กับนักการเมืองรายนี้จริงแต่ว่าไม่ได้มาทำงานเป็นประจำมาเป็นครั้งคราว ถ้าไม่มีงานก็จะโทรมาของาน นักการเมืองคนนี้ก็จะให้ทำงานดูแลอืม ความปลอดภัยเรื่องงานแต่งงานเนี่ยก็เคยมาปรึกษาแต่ก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมจึงทิ้งงานไม่ยอมไปตามที่ตกลงไว้ ส่วนเรื่องที่อ้างว่าเป็นทหาร เออ
เคยบอกว่าเป็นทหารแต่ถูกปลดประจำการแล้วแต่ก็ยังใช้จ่าสิบเอกนำหน้าเสมอมาค่ะ
นี่แหละค่ะก็ไม่รู้ว่า
วันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าจะมาเจรจาโดยให้ผู้ใหญ่เนี่ย
นายกอบตเนี่ยเข้ามาเจรจาไม่รู้ว่าทางฝั่งเจ้าสาวจะว่ายังไงนะคะครับ
ทำไมน้าเอกติดติดปัญหาอะไรตรงไหนที่ว่าน้าเอกไม่เข้ามาวันวันงานอะ
ตรงก็มีนะครับ ครับ ที่เออที่ที่อยากโทรไปนั่นว่าเออคือที่แบบข้อมูลอะนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังแบบว่า มีเออเออ
มีมีข้อมูลไหนไหมที่ที่ว่ามันไม่ตรงได้
นี่แหละค่ะนั่นก็เป็นการติดต่อครั้งล่าสุดนะคะ
ที่ได้คุยกับเจ้าบ่าวรายนี้ห้านาทีนะคะ
ขออนุญาตถามในฐานะที่พี่เป็นผู้หญิงเลยนะไหมแต่เขาบอกว่า

โอ้โหคือคนเราก็ต้องเจ็บแล้วจำแต่ว่าอันนี้มันต้องถามทางฝ่ายเจ้าสาวก็ต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจ
ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงต่อไปจะคุยกันได้หรือไม่นะคะ
นี่ค่ะยืนรับแขกคนเดียวเข้าพิธีสงฆ์คนเดียว
แล้วทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างให้ฝ่ายหญิงรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
ส่วนตัวเองหนีปัญหาแล้วบอกว่า ค่าสินสอดไม่พอ เนี่ยค่ะ ครับ
นี่แค่ยังไม่ทันเริ่มต้นชีวิตคู่เลยนะคะ